คุณผู้ชมครับในช่วงครอบครัวบัวหลวงอีคอนอินเด็กซ์

เช่นเดียวกันติดตามพร้อมกันกับทั้งสองท่านครับ

ก็กลับมาพบกับ Econ Index ครอบครัวบัวหลวงเช่นเคยนะครับ
ก็วันนี้มาอัปเดตด้านการลงทุนนิดนึงครับพี่นิดครับ
เมื่อวันศุกร์โอ้โหตลาดหุ้นไทยต้องบอกว่า
จริงๆ เปิดมาสามวันทำการเนี่ยร้อนแรงนะฮะ อืม
แล้วก็เมื่อวันศุกร์เนี่ยขึ้นไปทำจุดสูงสุด
เขาบอกว่าตั้งแต่ก่อตั้งตลาดหลักทรัพย์เลยนะฮะ
ก็ หนึ่งพันแปดร้อยสามจุดเก้าสาม จุดนะครับ
แต่ว่าปิดตลาดก็กลับมาปิดที่ หนึ่งเจ็ดเก้าห้าจุดสี่ห้า ก็ยังบวกอยู่ สี่ จุด
ครับ นี่ปริมาณการซื้อขายก็เกือบเกือบเก้าหมื่นล้านพี่นิดเปิดมา สาม วันนี้เกิดอะไรขึ้น
ทำไมเราเห็นปริมาณการซื้อขายโอ้โหคึกคักมากครับ
ก็จริงๆแล้วเนี่ยในช่วงของเดือนธันวาเดือนมกราคมเนี่ยครับ
เราก็จะมีได้ยินศัพท์อยู่เสมอนะ เช่นเอ่อ January Effect ฮะ อืม
December Effect Christmas Effect อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ครับ
ก็อันนี้เป็นเรื่องของเรียกว่าพฤติกรรม ของนักลงทุนแล้วก็ผู้จัดการกองทุนที่จะมีการปรับพอร์ต นะครับอืม
คำว่าปรับพอร์ตก็หมายความว่าเรามีบัญชีมีเงินลงทุนอยู่มีทั้งซื้อทั้งขาย ครับ
เพื่อที่จะมองไปว่าในปีนี้เนี่ยเราจะควรมีหุ้นอะไรบ้าง
เราควรจะถือหุ้นในธุรกิจอะไรบ้าง นะครับ ก็มีการปรับพอร์ตนะครับ ครับ
ปีนี้เนี่ยหลายคนถามเข้ามาเยอะมาก เลยว่าโอ้โหดัชนีเนี่ยครับ
เรียกว่าย้อนกลับไปเนี่ยใกล้เคียงเลย ครับ
จากตอนที่สมัยเราเคยเห็นดัชนีขึ้นไปสูงในระดับที่ใกล้ๆเกือบ หนึ่งพันแปดร้อย จุด
ครับผม แล้วหลังจากนั้นเนี่ยโอ้โหมันก็รู้สึกว่าภาพมันกลับเลย
จากที่เคยสวยหรูเนี่ย คือต้องย้อนไปปี สองห้าสามเจ็ด ครับ
ตอนนั้นเนี่ยหุ้นไทยใช้เวลาประมาณสักไม่กี่ปีฮะ
ขยับจากหลักร้อยจุดเนี่ยนะครับ
ขึ้นมาถึงระดับสัก หนึ่งพันเจ็ดร้อย เกือบ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ ใช่ ใช่
ตอนนั้นปีประมาณปี สามสิบเจ็ด หลังจากนั้นให้หลังอีกประมาณสักสามปี ใช่
เราก็วิกฤตเลย นะครับ ต้องบอกว่ารอบนี้เนี่ย ครับผม
หลายคนเลยกลัว นะครับก็อยากให้ชี้แจงอย่างนี้ให้ อืม
ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ เออลองพิจารณาดู
อย่างแรกเลยเนี่ยถ้าเรามองในเชิงของมูลค่าตลาด
หลายคนบอกว่าซื้อหุ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ครับ อือฮึ
ดัชนีปัจจุบันนี้ขึ้นมาใกล้เคียงกันแสดงว่าเพิ่งเสมอตัวเหรอ
อันนี้ผมก็บอกว่าดูอย่างนั้นไม่ได้ นะครับ ครับผม
เพราะว่าเราต้องดูว่าแม้ว่าดัชนีเนี่ยของตลาดหุ้นเนี่ย
ใกล้เคียงกับเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด แต่มูลค่าตลาดหุ้น ครับ
ก็คือเอาจำนวนหุ้นทุกตัวที่อยู่ในตลาดจับคูณราคาและรวมกัน
ใช่เรียกว่าเรียกว่าเป็นมูลค่าจริงเลยอ่ะ
อยู่ที่เท่าไหร่ ตอนปี สามเจ็ด เนี่ยตอนนั้นอยู่ประมาณสัก สาม ล้านล้านบาท
นะครับแล้วก็มีหุ้นซื้อขายอยู่มาสัก สองถึงสามร้อย ตัว
นะครับแต่ปัจจุบันนี้นะครับนับถึงสิ้นปี หกสิบ ปีที่แล้ว
นะครับเรามีหุ้นเทรดกันอยู่ในตลาดประมาณ หกร้อย ตัว
ครับ มูลค่าตลาด สิบเจ็ดจุดแปด ล้านล้านบาทครับพี่นิดโอ้โหท่านผู้ชมทางบ้าน
ถ้าเห็นภาพอย่างนี้แสดงว่ามูลค่าตลาด ของไทยเนี่ย ครับ
เพิ่มขึ้นมาประมาณ หก เท่าตัว แสดงว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย โอ้โหขึ้นมาเยอะมากครับ
ต้องบอกว่าความมั่งคั่งของคนไทย มีการปรับตัวสูงขึ้น
ถ้าพูดกันแบบทั่วไปเลยก็คือ หกร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ โอ้โห
แต่ก็มีบางท่านที่ถ้าถือหุ้นผิดบริษัท นะครับก็อาจจะขาดทุน ครับ
หรือล้มหายตายจากไป นะครับแต่บางบริษัทก็อาจจะได้มูลค่าเพิ่มมากกว่า ถูกต้องครับ
หกเท่าตัว นะครับแต่นี้ก็แสดงว่าการที่ดัชนีเนี่ย อ่า
เราพิจารณาดูดัชนีอย่างเดียวไม่ได้หมายความสะท้อนในเรื่องของ
ความมั่งคั่งของประเทศไทย นะครับเราต้องดูมูลค่าตลาดประกอบด้วย ครับ
เรามาดูกันว่าแล้วตอนนี้พอตลาดหุ้นใกล้เคียงกับ

ตัวเลขเศรษฐกิจตัวหนึ่งที่เราต้องพูดถึงเลย

ซึ่งตอนก่อนต้มยำกุ้งเนี่ยประมาณปี
ตอนนั้นเราขาดดุลมาตลอด
โอ้แน่นอนใช่นะครับ
เราค้าขายเนี่ยเหมือนเงินหมุนเวียนระยะสั้นเนี่ย

ใช่ครับ แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเราบอกว่าเรามีข้ออ้าง อ่า
เพราะว่าเราบอกว่าเรามีการนำเข้าเครื่องจักร
เรากำลังจะกลายเป็นศูนย์กลาง
เราจะเป็นเสือตัวที่ ห้า ของเอเชีย

มันเลยทำให้เงินในลิ้นชักของเราเนี่ยมันติดลบ

ถ้าเราดูนอกเหนือจากเนี่ยลิ้นชักของเราเนี่ยติดลบ ครับ

อ๋อก็คือเสรีเรื่องของการสินเชื่อสามารถกู้ยืมเงิน
เป็น ดอลลาร์ เป็นค่าเงินประเทศอื่นได้ นะครับ ที่เป็นสกุลเงินดอลลาร์อ่า
ฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้หลายบริษัทเองเนี่ย โอ้โหมองทุกอย่างสวยหรู ก็ลงทุน ครับ โอ้โห

ใช่ ฉะนั้นสัดส่วนเนี่ยของบริษัทในประเทศไทยเนี่ยที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์
ก็จะกู้เงินเนี่ยในสัดส่วนที่สูงมากเมื่อเทียบกับทุน นะครับ
สมัยก่อนเนี่ยถ้าพูดกันว่าสัดส่วนหนี้สินต่อทุนหนึ่ง เท่าเนี่ยคือเด็ก ๆจิบจิบแต่ครับ จิบจิบเลยนะ
ปัจจุบันเนี่ย เป็นไงฮะ หนึ่งนิด อ่านะครับ ครับ โอ้ปัจจุบันก็ถือว่าสักหนึ่ง เศษๆอ่า
สมัยก่อนนี่เหมือนกับว่าโอ้โหทุกคนอยากจะรวยทุกคนอยากจะโต

สำคัญอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของค่าเงิน

แล้วคนก็เริ่มมีนักเกรงกำไรเขาเห็นช่องว่างแล้วแหละ

บรรดาผู้ประกอบการต่างก็ได้รับผลกระทบหนักเลยทีนี้

ข้อสามก็ เลยทำให้สัดส่วนของหนี้สิน อ่า
ที่เป็นเงินสกุลต่างประเทศใน บ้านเราเนี่ย ครับ
อยู่ในสัดส่วนที่สูงมาก
กลายเป็นว่าเงินกู้ต่างประเทศโดยรวม
กลายเป็นเงินร้อนระยะสั้น
ต้องคืนเจ้าหนี้ภายในหนึ่งปีสูงถึง หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
แต่ปัจจุบันนี้เนี่ยเงินกู้ระยะสั้นของประเทศไทยเนี่ยต่ำมาก

ปัจจุบันขึ้นมา หนึ่งพันแปดร้อย ณจุดนี้

ปัจจุบันนี้ดีกว่าเยอะทั้งเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจ

ทีนี้ประเด็นจากวันนี้ไปครับพี่นิดปีนี้
เรามีเรื่องมุมมองเศรษฐกิจเราติดตามอะไรเป็นพิเศษครับประเด็นต่างๆ ครับ
ก็แน่นอนผมคิดว่าตอนนี้ถ้าเราดูในส่วนของประเทศไทย ครับ
เราก็อยู่ในช่วงของการที่ว่าน่าจะเป็นเริ่มต้นขาขึ้น
จริงๆแล้วเราเห็นสัญญาณของเศรษฐกิจที่ค่อยๆเริ่มกลับมาเดินหน้าขยายตัวเนี่ยครับ
เกิดขึ้นแล้ว นะครับในช่วงของปีที่แล้ว ครับ อืม
ประเทศไทยเนี่ยเผอิญว่าเราอยู่ในช่วงของการไว้อาลัย ครับ
ตัวเลขเราก็เลยอาจจะเรียกว่าดูแล้วฟื้นช้าฟื้นน้อยนะครับ
ฉะนั้นปีนี้เนี่ยก็จะเป็นปีที่เราจะเห็นธุรกรรมทางด้านเศรษฐกิจ ชีวิตความเป็นอยู่ ครับอืม
เรื่องการบริโภคของภาคเอกชนของภาคประชาชนเองก็น่าจะปรับฟื้นตัวได้ดีนะครับ ซึ่งใช่ ครับ
ปัจจัยการลงทุนที่น่าติดตามในช่วงนี้นะครับก็มีเรื่องของ
พลังงานอย่างปตทนะครับแล้วก็
กลางเดือนนี้ครับก็จะมีเรื่องของวันที่ สิบสอง สิบสาม นะครับ
ทางธนาคารกลางสหรัฐก็จะมีการสรุปผลการประชุม
ซึ่งอันนี้เป็นประเด็นที่นักทุนหลายคนทั่วโลกนะครับ
ผมว่าก็ประเด็นต่างเหล่านี้ก็เป็นประเด็นที่ติดตามในช่วงนี้นะครับ
สำหรับตอนนี้ก็กลับไปที่คุณก๊อฟครับผม

สำหรับคำแนะนำในช่วงเช้าวันนี้ครับ